เอาล่ะพาคุณผู้ชมไปรู้จักนักเรียนคนหนึ่งในประเทศเนปาล
ขยันขันแข็งมากทุกเช้าตื่นไปเรียนอย่างสม่ำเสมอเลย
ที่สำคัญที่อยากแนะนำให้รู้จักก็เป็นเพราะว่า
นักเรียนคนนี้อายุ หกสิบแปด ปีค่ะ
นายธุรกาคามีวัยหกสิบแปดปีนะคะ
ก็อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเพดิโคล่าในเขตคันดากิ

คุณลุงเนี่ยตื่นแต่เช้าอาบน้ำสวมชุดนักเรียนด้วยนะ
รับประทานอาหารเช้าแล้วก็เดินทางไปเรียนหนังสือ
ที่โรงเรียนชรีคลาภัยราบเหมือนเพื่อนนักเรียนคนอื่นค่ะ
คือนายธุรการเป็นคนชนชั้นดาลิส
ซึ่งก็เป็นกลุ่มคนนอกวรรณะถือว่าเป็นชนชั้นต้องห้าม
แล้วก็อยู่ในชั้นต่ำสุดในบรรดาชนชั้นทั้งหมดนะคะ
ตอนเด็กในธุรกาฝันอยากที่จะเรียนหนังสือให้จบและเป็นครู
แต่ด้วยความที่ตัวเองยากจน
มีปัญหากิจกันทางด้านสังคมด้วย
ก็เลยไม่สามารถทำตามความฝันได้ค่ะ
แต่วันหนึ่งเขามีโอกาสไปนั่งหัดอ่านเขียน
กับเด็กวัยเจ็ดแปดขวบที่โรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง
และอีกไม่กี่ปีต่อมาเป็นเรื่องน่ายินดีมากนะคะ
เขาได้รับเชิญจากครูใหญ่ของโรงเรียนที่เขาเรียนอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
ให้ไปเรียนต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ
ก็เลยกลายเป็นเด็กโขงเรียกอย่างนี้ก็ได้นะ
เป็นนักเรียน ที่อายุมากที่สุดในโรงเรียนเลยล่ะ ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าความตั้งใจก็คืออยากที่จะศึกษาเล่าเรียนก่อนตายค่ะ
แล้วก็อยากจะช่วยสอนความรู้ต่างให้กับคนดาลิสคนอื่น
ที่ไม่ได้รับโอกาสโชคดีแบบเขา
ไม่มีใครแก่เกินเรียนยัง คงเรียน ได้ตลอดชีวิต อันนี้เรื่องจริง